ทุกผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยครับตกลงเนี่ยตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
หนุ่มไม่ตรงปก เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นคือไม่ตรงปก
มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องบี นะอายุสามสิบสองปีนะครับ ค่ะ
เธอเป็นคนบุรีรำแต่ความจริงเนี่ยทำงานอยู่ระยอง
ก็พูดคุยกันอยู่นานสักพักหนึ่ง

สุดท้ายเนี่ยหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เขาบอกหนูว่าจะแต่งงานด้วย
เดี๋ยวจะไปขอกับแม่ที่บุรีรำเลยล่ะ
แต่ยังไงเนี่ยมาหาพี่ก่อนพี่อยู่ที่ศรีสะเกด
น้องเขาก็ตัดสินใจมาหานะครับ
ก็มาหาที่จังหวัดศรีสเกตนะครับ
ที่อำเภอเบนจรักษ์นัดเจอกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
น้องเขาก็นั่งรถมาหาพอมาถึงเนี่ย

น้องบีบอกพี่พี่ไม่ใช่อะ
พี่ไม่ใช่คนในรูปที่หนูเห็นที่หนูแชทอยู่ด้วย

ไม่ใช่ฮะซึ่งผู้ชายคนนี้เขาชื่อนายนัทพลนะครับ
เขาก็ประมาณว่าก็บังคับข่มขู่
น้องเขาเนี่ยต้องขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของนายนัทพลด้วย
ทีแรกก็อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
สุดท้ายเนี่ยถูกคมขู่ แล้วก็บังคับให้อยู่ที่บ้านหลายวันและถูกข่มขืนด้วย
มันมีคำถามตามมาอีกคือระหว่างนั้นเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่อสมมาตรวจอะไรที่บ้านเพราะมีคนต่างถิ่นมา

เอ้าถ้าตอนนั้นถูกข่มขืนถูกบังคับเหนียวรั้งกักขังหน่วงเหนียวไว้ทำไมไม่บอกเจ้าหน้าที่เขา

เธอบอกเธอหนีออกมาได้เนี่ยนะเธอไปแจ้งตำรวจในพื้นที่

เอางี้พี่ให้เงินห้าร้อยแล้วน้องขึ้นรถกลับบ้านดีกว่า
เธอกลับมาที่บุรีรำนะฮะที่บ้านเกิดนะ

หลังจากเป็นข่าวขึ้นมาตำรวจไปตามจับตัวได้แล้วนะครับ

อายุสามสิบหกปีหนุ่มไม่ตรงปก
เป็นชาวอำเภอเบนจรักษ์จังหวัดศรีสะเกด นะ ค่ะ

แบบไม่ตรงปกแล้วก็พาไปข่มขืนเนี่ย

ท่านผู้ชมครับบอกว่าถูกยึดโทรศัพท์ไปสอง
เครื่องเงินสดอีกสี่พันสี่ร้อยด้วยนะฮะสพประโคนชัยเนี่ยที่ทาง
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่บุรีรำเนี่ยนะฮะเพราะ
กลับไปที่บ้านเนี่ยก็ประสานมาที่สพเบนจลักษณ์ที่
ศรีสะเกดบ้านของนายนัทพล ตำรวจไปคุมตัวจากบ้านพัก
มาบ้านอยู่ที่บ้านไผ่หนองแคนตำบลหนองหาง เช้าวันนี้พามา
สอบปากคำนะแม่ของนายนัทพลก็มาด้วยนะครับนี่ฮะมาดูลูก

นายนัทพลนะครับบอกว่าเขายอมรับว่ารู้จักกับหญิงสาวที่ชื่อน้อง
ก็เลยชวนให้มาหาที่บ้านที่ศรีสะเกษ นะ แต่ นัทพลเขาบอกว่า อย่ามา
เหมือนกัน บีก็ไม่ตรงปก อะแต่ก็ อ๋อบีก็ไม่ตรงปกเหมือนกันว่างี้เหรอ อืม
เห็นว่าก็เป็นเด็กกว่านะแล้วก็มันค่อนข้างดึกด้วย
กลับอะไรก็แม่มันดึกแล้วไปนอนบ้านพี่ก่อนก็แล้วกัน อันนี้คือหวังดี
ใช่เดี๋ยวตั้งใจว่ารุ่งเช้าจะไปส่งที่ท่ารถ แต่ปรากฏว่าอสมเขารั่วมาจากต่างถิ่น อืม
เขาก็เลยมาบอกให้กักตัว ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้กักขังอะไรเลยก็เธอต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ค่ะ
แล้วไม่ได้ข่มขืนด้วยบีน่ะพูดเกินจริง บีน่ะสมยอมเอง แล้วมีอะไรกันแค่สองครั้ง
ตอนนี้ก็อยากขอโทษส่วนหนึ่งเขายอมรับว่าเขาก็ผิด
เพราะตอนนั้นเขาอายที่ตัวเองเนี่ยเพิ่งออกจากคุกเลยไม่กล้าใช้รูปจริง
แล้วไปคุยกับเขายังไงครับเขาถึงยอมมาที่ศรีสะเกด

เราได้ชวนเขามาไหม
เขาว่าจะมาหาแม่เขาพอดีครับอยู่ที่บุรีรำแหละ
แล้วเราชวนเขามาไหมครับ
ชวนเขาว่ายังไง
บอกว่าจะมาเล่นก็มาเล่นจะไม่มาก็แล้วแต่
แล้วระหว่างมาอยู่ที่บ้านเราได้ทำอะไรเขาไหมครับ ส่วนสพเบญจลักษณ์

ได้ไปรับตัวน้องบี
จากที่กักตัวที่ประโคนชัยบุรีลำ

เพราะว่าเธอก็ข้ามจังหวัดไปข้ามจังหวัดมาก็

เธอบอกว่าเธอก็คุยแบบไม่เคยเห็นหน้า
แต่ตอนนั้นก็แบบแหม่มันก็หลงรักไปแล้วอะ
แล้วหลอกว่าจะสร้างครอบครัวกันหน้าตาก็ดูหล่อเหลาทางเฟซบุ๊ก
นั่งรถตู้มาหาเลยนะแต่ต้องผิดหวังเพราะไม่ตรงปก
เคยตกลงกันแล้วว่าถ้ามาเจอกันแล้วไม่ตรงปกเนี่ย
ต่างคนต่างกลับนะ เลิกกันได้เลย
คืนนั้นเธอก็พยายามจะหาทางกลับบ้านแต่มันก็ดึกมาก
นายนัทพลก็ขู่ว่าถ้าไม่ไปด้วยจะทำร้ายร่างกาย
จำใจซ้อนจักรยานยนต์ไปด้วยพอถึงบ้านก็ถูกขู่
บอกถ้าหนีจะทำร้ายนะไม่รับประกันความปลอดภัยด้วยนะ
ถ้าออกไปเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเธอถูกข่มขืนไปสามครั้ง
ในช่วงสี่วันที่อยู่ด้วยกันคำถามคือเอ้า
ชาวบ้านแถวนั้นก็มีอสมก็มาเห็นว่าเอ้ยมาจากต่างที่ต้องกักตัวนะ
ทำไมไม่บอกเขา ไม่บอกเขาแล้วว่าเออหนูถูกกักขังอะไรไว้
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขามาตรวจเขามาดูเนี่ย
เขาก็ต้องอยู่แบบไกล เว้นระยะห่างโควิด
แล้วเธอกลัวตายด้วยก็เลยไม่กล้าบอก
ตอนแรกเขาก็ถามเราดีขอเราดีแต่เราก็เราไม่ให้ได้ไหม
ก็คือคนมันไม่มีใจแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
คือเสียความรู้สึกที่ว่าโดนหลอกตั้งแต่แรกก็
ก็เลยไม่สมยอมแต่ว่าเขาก็บังคับว่าเขาจะทำร้ายนั่นแหละค่ะ
บีบคอทั้งอะไรแบบเนี้ยก็เลยเราก็เลยต้องยอมค่ะ
เพราะว่าความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งก็คือกลัวตาย
ที่ว่าหนีออกมาจากจากบ้านของเขาวันที่สิบสี่
ที่เขาตามมาทำร้ายร่างกายล่าสุด
อันนั้นก็มีคนเห็นอยู่หลายคนค่ะ

เพราะเขาก็กลัวโควิดด้วยอะไรด้วย
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าจะ
ทีนี้ก็ต้องถามเพื่อนบ้านกับอสมหน่อยนะฮะว่าวันนั้นเนี่ยเออตกลงไปเห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ฟังนะครับ น้องชายเขามาถามเขาถามว่าพี่จะกลับบ้านไหม

เขาว่าผู้ชายนะ

แล้วก็พาไปหาหมอตรวจโรค
ก็แค่นั้นแหละค่ะ แต่เห็นบอกว่ามี ก็ไปกับผู้ชายก็มากับผู้ชายมันก็
ไม่มีเสียงอะไรเงียบ พอเช้า พวกนั้นประมาณสองโมงแล้วว่า ไอ้คนนั้นไปแล้วคนว่า เอ้า เราก็แย่นะสิ
มันเขาติดโควิดเหรออืมบ้านเรานี่แย่นะ
พอดีฟังข่าวเมื่อคืนทำไมถึงข่าวว่า
อสมเอาไปตรวจแล้วเอากลับมาไม่ให้ผู้ชายคมคืนต่อ
ทำไมต้องออกข่าวแบบนี้ยายไม่ไหวยายจะเดินนะ
ไม่ใช่เนอะไม่ใช่เลยอันนั้นกริยาที่ที่ยายไปเห็น
น้องบีเขาบอกเขาไม่ยอมเลยนะฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้

มาวันแม่พอผู้ชายก็บอกว่า มาหาเขาก่อน
แล้วก็มันคนละคนแล้ว ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วมันมืด

เสียใจค่ะคือแม่พูดไม่ได้เลยคือมันจุก

เห็นว่าคนร้ายเนี่ยก็โทรมาก่อกวน

ก็โทรมาก็บอกว่า
บอกว่าให้ถอนแจ้งความอะไรอย่างนี้

แล้วโพสต์มาแต่โทรมาแต่ไม่ได้รับสาย
เพราะว่าลูกสาวว่าเบอร์นี้ ไม่ให้รับ

คือเขายึดโทรศัพท์ของลูกสาวไป

ส่วนเรื่องที่ว่ามีตำรวจไม่รับแจ้งความอะไรเนี่ย

ผิดวินัยอาญาอะไรยังไงหรือไม่ต่อไป